ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่คนหนึ่งนะครับเธอมีลูกชายอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ลูกเนี่ยเป็นออทิสติกตั้งแต่เด็กนะครับตัวเธอก็ไปอยู่กับสามีที่เยอรมัน
ต่างประเทศ อยู่ที่ต่างประเทศก็อยู่นานอะยี่สิบปีได้นะครับ
อยู่ที่นั่นลูกก็อยู่กับยายค่ะนะฮะที่เมืองไทยทีนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
บอกลูกชายเนี่ยก็สื่อสารบอกกับเธอคือเป็นออทิสติกในลักษณะ
จะเป็นเรื่องของสมาธิไม่นิ่งเรื่องของอารมณ์เนี่ยแต่ลูกบอก
อยากจะดูแลช่วยเหลือตัวเองได้เธอก็เห็นด้วยเพราะเดี๋ยวลูกก็ต้องอายุมากขึ้นเรื่อย
เพราะตอนนั้นก็ตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้ว ใช่ตัวเธอก็อายุก็ต้องมากขึ้นเรื่อย ใช่ค่ะ
ก็ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยนะฮะก็พาลูกไปหาสถานที่ที่เขาจะดูแล
หรือว่าพัฒนาเด็กออทิสติก ก็จะต้องเป็นสถานที่ดูแลได้โดยเฉพาะเด็กพิเศษอย่างนี้
เธอบอกเธอหาหลายที่มากค่ะส่วนมากเขารับเด็กเด็กไงใช่อ่า
อย่างมากอายุก็สิบสองสิบสามสิบห้าหรือว่าเด็กเด็กไปเลยแต่ลูกชายเธออายุยี่สิบเก้า
ก็เลยมีคนแนะนำว่าลองมาตรงนี้สินะครับเป็นที่ดูแลรับเลี้ยงเด็กออทิสติกแห่งหนึ่ง
แถวบางบัวทองนนทบุรี แล้วเนี่ยฮะ เวลาผ่านมาเนี่ย ค่ะ
ลูกเธอเนี่ยถูกทำร้ายจนแบบน่วมไปหมด โอ้ย แทบจะแบบโอ้โหต้องมาเริ่มต้นฟื้นฟูเรื่องออทิสติกกันใหม่
เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
คุณเอมบอกว่านี่ฮะลูกชายร่องรอยบาดแผลต่างนะ
ถูกครูพี่เลี้ยงสามคนในบ้านรับเลี้ยงเด็กออทิสติกแห่งนี้ที่
บัวทองนนทบุรีทำร้ายร่างกาย หลายสิ่งหลายอย่าง นี่ฮะร่องรอยต่างๆเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เอาฟังเสียงของคุณเอมหน่อยก็แล้วกันนะคุณปวีนาด้วยนะฮะนี่ฮะ
อันนี้เป็นคลิปเป็นคลิปที่เธอเธอบอกนี่มันมีหลักฐานอยู่ทำไมได้กินแต่มาม่าแบบเนี้ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยคือลูกเธอพร้อม
คือเสียเงินก็ไม่ใช่น้อยนะฮะคุณเอมบอก ค่ะ
คุณเอมเล่าว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เธอเป็นแม่บ้านอยู่กับสามีที่เยอรมัน ลูกชายเนี่ยอยู่กับคุณยาย ที่เมืองไทยนะครับ
แล้วทีนี้ลูกชายบอกอยากไปโรงเรียนอยากพัฒนาตัวเอง
เธอก็เห็นด้วยเพราะเธอก็อายุเริ่มมากแล้วเดี๋ยวอยู่ดูแลลูกไม่ได้เนี่ย
ลูกจะได้ดูแลตัวเองได้ ก็หาสถานที่
จนเจอสถานที่รับเลี้ยงดูแลแล้วก็พัฒนาเด็กออทิสติกนะฮะ
นนทบุรี ตอนที่ไปเจอไปดูเนี่ยมีครูพี่เลี้ยงอยู่ห้าคน
ตกลงค่าใช้จ่ายกันเขาคิดเดือนละสามหมื่นห้า อ่า โอ้โห
อันนี้อยู่ประจำนะแล้วที่เหลือเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มเติม
ถ้ามีอย่างเช่นพาเด็กไปเที่ยวต้องไปกินอะไรเป็นพิเศษ
เหนือจากเช้ากลางวันเย็นตอนที่อยู่ที่บ้านอืมมันเริ่มผิดปกติอย่างนี้ฮะ
คุณเอมบอกว่า พอพาลูกไปส่งปุ๊บนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ที่พาไปส่งตอนเริ่มต้นเนี่ยสิบแปดกรกฎาคมปีหกห้าเนี่ยนะฮะ
ที่บ้านแห่งเนี้ยเขาบอกต้องขอดูแลขั้นต้นเลยเนี่ย
สองเดือนเนี่ยไม่ให้เจอผู้ปกครองนะ มาเยี่ยมไม่ได้
เขาต้องปรับตัวให้เด็กเนี่ยเลิกติดบ้าน อ๋อเหรอ
เลิกติดพ่อแม่เลิกติดผู้ปกครอง จะได้มีความผูกพันกับบ้าน
คุณเอมก็ขอต่อลองบอกเอาถ้างั้นส่งคลิปวิดีโอลูกชายให้ดูได้ไหม
อ่า อ่าส่งคลิปแล้วเขาก็ส่งคลิปมาให้ดู
ส่งคลิปมาให้ดูพัฒนาต่างลูกแบบนู้นลูกแบบนี้
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมปกติน้องเนี่ยอายุยี่สิบเก้านะฮะ
ลูกชายเนี่ยต้องไปรับยาต้องทานยาใช่ไหมออทิสติก
ที่บ้านที่ดูแลบอก เด็กไม่ต้องกินยาแล้วนะ
เพราะพอมาอยู่ที่นี่แล้วดูพัฒนาการเนี่ยโอ้โหส่งรูปมาให้ดูนะ
บอกเนี่ยอาจารย์หมอบอกน้องอะไม่ได้ออทิสติกนะ อ้าว
น้องเป็นพากินสัน ไม่ต้องกินยาอะไรหรอก อ๋อเหรอคะ อ่า
แค่ปรับวิธีการใช้ชีวิตนิดหน่อยหันไปกินผักผลไม้ให้เยอะขึ้น
ทั้งที่จริงๆแล้วแม่บอกว่าตอนที่พาไปส่งก็กำชับว่าน้องเนี่ยมียาประจำตัวที่จะต้องกิน อ่า แพทย์สั่งให้กินทุกวัน
เธอก็เอาเขาบอกอาจารย์หมอเอาก็ไม่เป็นไรคือแม่ก็ยอมรับว่าแม่ก็อยู่เยอรมันด้วย
หลังจากนั้นเวลาผ่านไปพฤศจิกายนจากไปส่งสิบแปดกรกฎาคมนะพฤศจิกายนที่เขาส่งภาพอะไรลูกมาให้ดูเนี่ย
ลูกชายซูบผอมมีรอยช้ำที่ดวงตาใบหน้าที่แขนด้วย ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก อุ้ย อ่า
เขาบอกอ๋อน้องไปเดินชนก๊อก ส่งคลิปมาให้ดู นี่ฮะ
พอถามลูกได้วีดีโอคอลลูกก็บอกอ๋อไม่มีใครทำอะไร เนี่ยเห็นแชทดู
เนี่ยถามว่าทำไมตาเหมือนโดนชกไม่มีอะไรไม่มีใครทำอะไรน้องนะคุณแม่
บอกน้องเดินชนก๊อก นี่นะแต่ลูกหน้าตาเปลี่ยนไปมาก นี่ฮะ ค่ะ
ถามว่าเออทำไมลูกดูเปลี่ยนไปสู้ผอมได้กินอะไรบ้างหรือเปล่า
ที่เขามาได้คลิปตอนหลังอะให้กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ โอ้ย
ก็อ้างว่าอ๋อคุณหมอให้ลดน้ำหนักเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ
เพราะน้องเนี่ยมีแต่ไขมัน คือแม่ก็พยายามบอก ลูกออทิสติกนะ
ลูกไม่มีนะพากินสันแล้วลูกก็แม้จะออทิสติก
แต่ความจำดีมากนะ สุดท้ายทนไม่ไหวฮะสามสิบพฤศจิกายนหกห้า ค่ะ
ต้องฝากน้องสาวให้ช่วยมาดูให้หน่อย ดูให้เห็นหน่อยว่าเป็นยังไง
มาถึงค่ะได้แต่คุยทางคลิปวีดีโออ้าวที่บ้านแห่งนี้เขาบอกอ๋อ
มาตรการป้องกันโควิด ไม่ให้คนนอกเข้าเราเข้มมาก อุ้ยเหรอ อือฮึ
เพราะว่ามีเด็กคนอื่นอยู่ด้วย ขอให้วีดีโอคอร์แทนก็แล้วกัน ใส่แมสก็ได้ไหมคะ โอ้โห
แต่น้าก็เห็นแบบโอ้โหทำไมทำไมดูหลานแบบสู้ผอมแล้วร้องไห้ด้วย
เหมือนร้องไห้ด้วยอะโอ้โหก็เลยบอกพี่สาวพี่สาวคุณแม่บอก
ไม่เอาแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วอ่าจองตัวบินกลับมาเมืองไทยเลยฮะ
ฉันจะกลับมาดูลูกฉันเองเลย กลับมาถึงยี่สิบสามธันวาคมหกห้า อืม
มาถึงก็ก็เหมือนเดิมคือเข้าบ้านไม่ได้ไปดูลูกไม่ได้
เอาแม่แท้นะคะ ใช่ต้องแชทบอกครูบอกไม่เอาอะ
จะขอลูกจะขอรับลูกกลับค่ะครูที่นั่นก็บ่ายเบียงบอกโอ้ไม่น่า
โอ้โหคุณแม่ช่วงนี้นี่โปรแกรมพาเด็กเที่ยวเลยล่ะ
แต่แม่เขาอยากรับลูกกลับอะค่ะ ไม่ได้ช่วงนี้โปรแกรมพาเด็กเที่ยว
มันเป็นพัฒนาการของเด็กนะคุณแม่ แล้วก็พามาดูนี่เห็นไหม
ทุกคนในบ้านเนี่ยยังอยู่ปกติ นี่ทุกคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
พยายามบ่ายเบียงต่างนานา ใช้เวลาหลายวันนะ
จนสุดท้าย กว่าจะได้ลูกมานะฮะ พอได้ลูกมาเนี่ย
กลับมาอยู่บ้านเนี่ยคุณแม่บอกลูกก็ยังไม่บอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ร่องรอยตามร่างกายหรือการสู้ผอมจนจนต้องคุยกับลูกดี
แล้วก็บอกบอกแม่เถอะลูก หนูโดนอะไรแล้วลูกชายก็ยอมรับว่า
ถูกครูที่บ้านทำร้ายร่างกาย เวลาโมโหครูผู้หญิงจะเอาไม้ตี โอ้โห
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ทำของหล่นพื้น ครูผู้ชาย มันเป็นพริกไง
อ่าเป็นเครื่องปรุงเอาพริกป่นที่หล่นพื้นเนี่ย
มายัดใส่ปาก แล้วเอาไม้ตีพริกสากกระเบือ โอ้ยัดใส่ปากน้องอะนะ
ตีมือ นี่เห็นไหมอีกวันหนึ่งถูกครูผู้ชายอีกคนนึง โอ้โห
หาว่าไปขโมยขนม เอามีดปอกผลไม้ แทงใส่หน้าอก แม่บอก โอ้โหนี่
อันนี้เรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะ มีอีกเรื่องหนึ่งแม่บอกเห็นอาการลูกเนี่ย
เรื่องการควบคุมตัวเองเริ่มแย่แล้วยี่สิบแปดธันวาคมพาไปหาหมอ
อืม หมอบอก เด็กมีอาการก้าวร้าวหวาดภาวะต่อต้านแม่ อื้อฮือ
แต่เอาละเขาอายุยี่สิบเก้าแล้วแต่ก็เรียกเด็กเรียกน้องนี่แหละนะ
ต้องอยู่รักษาถึงนู่นนะฮะสิบแปดมกราคมยี่สิบเอ็ดวัน
โอ้โหรักษายี่สิบเอ็ดวันเลย เพราะหมอถามว่าทำไมไม่กินยา
เพราะน้องไม่ได้เป็นออทิสติกเป็นพากินสัน ขาดยามาหกเดือน
มาเริ่มปรับยาเริ่มให้ยากันใหม่แม่บอกแม่เสียใจเหลือเกิน
ที่พาลูกไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนา
คือน้องจะพูดซ้ำๆคือจะพูดว่าคนนั้นทำคนนี้ทำนะคะแล้วสักพักหนึ่งน้องก็นิ่งน้องก็ คือน้องก็เป็นออสเตติกแล้วจะสมาธิสั้นนะคะ
และการขาดยาหกเดือนอะ มันไม่ใช่ธรรมดานะคะปกติเด็กนี้ต้องกินยาควบคู่กับการสอนนะคะ น้องก็ถดถอยนะคะตอนนี้ก็มีกำลังใจใจหน่อย
ตอนที่แรกเขาต่อต้านคุณแม่มาก แม่กอดไม่ได้นะจากคนที่รักแม่ แล้วคนที่คือเขาเขาจะรู้ทุกอย่างแหละเขารู้ว่าคนไหนรักเขามาก
เรานั่งอยู่เฉยเขายังคลานมากราบเท้าเราอะตอนนี้เขากลัวแต่ตอนนี้คุณแม่เริ่มบอกว่าคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจไปโรงเรียนนี้นะ
คุณปวีนาก็เลยพาแม่แล้วก็น้าของเด็กนะฮะแล้วก็ตัวของน้องวัยยี่สิบเก้าเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แจ้งความกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนทบุรีด้วยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้องไปดูเรื่องของใบแพทย์ต่าง
เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีด้วยส่วนตัวลูกชายตอนนี้ไปอยู่กับยายแล้ว
อุบลรัชธานีนะครับ เดี๋ยวทางพมในพื้นที่จะช่วยดูแลให้
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดที่เขารับเลี้ยงเด็กออทิสติกนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยได้เจอกับครูเตยนะเขายืนยันว่าไม่มีนะไม่มีการทำร้ายร่างกาย
ไม่มีการทำร้ายร่างกายอย่างมากก็ให้ลุกนั่งหรือว่ายกดัมเบล
เพื่อเป็นการออกกำลังกายแทนการทำโทษ ส่วนลูกของคุณเอมเนี่ยที่เขามาแจ้งเรื่องแจ้งความเนี่ย
ความจริงไม่อยากจะรับแต่มายัดเงินนะปฏิเสธหลายครั้งแกล้งเรียกสี่หมื่นยังขอ
ยังขอจะส่งลูกสุดท้ายต่อลองที่สามหมื่นห้าเลยลองรับเด็กอายุเกินดู
อายุยี่สิบเก้าแต่เด็กเนี่ยติดโทรศัพท์ชอบขอเบอร์ผู้หญิง
แผลตามตัวเกิดจากอะไรไม่รู้เหมือนกันเด็กอาจจะไปเดินชนโต๊ะซุ่มซ่ามเดินชนก๊อกอะไรยังไงก็ได้
นี่ฮะอันนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่ไม่เคยทำแล้วก็ยังหาว่าเด็กเนี่ยเคยขโมยทองบนห้องเธอสองเส้น
แต่จับได้ก่อนอาหารการกินเด็กเลือกเองไม่ได้บังคับให้กินตรงนั้น
พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เจ้าหน้าที่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกับอสม.
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะฮะไม่มีใบอนุญาตเปิดเลี้ยงรับเด็กพิเศษนะฮะ
ตรงนี้นะครับ ครูเตยก็ยอมรับว่าไม่มีนะฮะ
แต่อ้างว่าเคยถามเจ้าหน้าที่แล้วนะ ก็เจ้าหน้าที่บอก
นี่ไม่ใช่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กก็ไม่ต้องขอ เออนี่ฮะ

กำลังงงอยู่กำลังถาม มีใครทำอะไรแบบนั้นกับน้องหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าความเป็นเตยถามว่าดุไหมดุนะ
แต่ดุของเตยคือเสียง ลั่นไหมลั่น ได้แค่นั้น
ถ้าถามว่าจะมานั่งตีเด็กเอาจริงตีก็ตาย
เมื่อกี้คุณแม่นั่งอยู่ด้วยอะ แม่นักข่าวมา
คือครูต้องให้เขาครูต้องคุยกับเขาไหม
หรือครูครูต้องทำเหมือนในโทรทัศน์ที่เขาแบบปิดบ้านแล้วไม่ต้องคุย
คือมันทำตัวไม่ถูกนะเอาจริง
อ้าวทางฝั่งนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
ไม่เคยทำร้ายเด็กนะฮะที่เหลือก็รอการตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่นะครับ